ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวที่วันนี้เราจะต้องดูกันเรื่องของการทำบงทำบุญในช่วงวันพระใหญ่หรือว่าวันมาฆบูชานะคะ
เราต้องไปถามผู้รู้อย่างหมอไก่เลยค่ะสวัสดีหมอไก่นะคะ สวัสดีครับหมอไก่ครับ
สัปดาห์นี้ก็จะเป็นวันมาคบูชาวันพระใหญ่วันที่ยี่สิบหกกุมภาใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ
เราจะทำบุญยังไงในช่วงวันพระใหญ่ให้เห็งปังแบบคูณสอง อ่านะคะก่อนอื่นนะคะ
เราต้องมารู้ก่อนนะคะในเรื่องของความหมายของวันมาคบูชานะคะ
จริงแล้วเนี่ยการไหว้พระในวันมาคบูชานะคะ
เขาถือว่าเป็นกุศลอย่างยิ่งเป็นบุญเป็นมงคลกับชีวิต
ใช่ค่ะเป็นมงคลแก่ชีวิตอย่างยิ่งเลยนะคะวันมาฆบูชาเนี่ยก็คือการบูชาพระในวันเพ็ญเดือนมาฆะนั่นเอง
นะคะถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่แบบว่าว่างนะคะมีโอกาสเนี่ยไปไหว้พระโอ้โหดีมาก
นะซึ่งดิฉันเนี่ยจะขอบอกเคล็ดลับสองอย่างนะคะถ้าสมมติว่าไปทำตามสองอย่างนี้รับรองว่าอุ้ย
ดวงดีแน่นอน อ่าอย่างแรกนะคะให้หาโอกาสไปไหว้พระอรหันต์ เอาล่ะเริ่มเลย
ไปไหว้พระอรหันต์ก่อน อ่าใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าใครนะคะที่มีโอกาสได้ไปไหว้พระอรหันต์ในวันพระใหญ่
หลายคนพอเวลาพูดวันพระใหญ่หลายคนอาจจะสงสัยว่าวันพระใหญ่กับวันพระเล็กก็ต่างกันยังไง
ต่างกันนะ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการไหว้พระเล็กไหว้พระใหญ่หรือเปล่า คุณชนะรู้ไหมคะ
เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาไงคุณเรียนไหมพระพุทธศาสนาตอนปฐม
องค์ใหญ่กับพระองค์เล็ก
ใช่ไหมคะหมอไก่ อ่านะคะจริงแล้วเนี่ยวันพระใหญ่นะคะ
ก็คือวันขึ้นหรือแรมสิบห้าค่ำ

ถือว่าในวันที่ ยี่สิบหก กุมภานี้นะคะ

ที่เราจะได้สะสมบุญบารมีกัน

ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะเสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงาน
ให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้ามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ
ขอแนะนำว่าให้ไปไหว้พระอรหารสององค์นี้
อยู่ที่หน้าจอเลยค่ะก็คือจะเป็นพระโมคลานะนะคะแล้วก็พระสารีบุตร
หรือว่าพระสารีบุตร
ใช่ค่ะนะคะเพราะว่าทั้งสององค์นี้นะคะ
เขาเรียกว่าเป็นอัคระสาวกเบื้องซ้ายกับเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า
ถ้าสมมติว่าใครมีโอกาสได้ไปไหว้นะคะ
ก็จะช่วยหนุนดวงนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นอย่างดี
อย่างที่ขึ้นหน้าจอนะคะก็คือพระทั้งสององค์นี้นะคะ
จะอยู่ที่วัดบางจากนะคะจังหวัดนนทบุรี
ชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่าพระหนุนดวงกับพระค้ำดวง ครับ
ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่ากำลังแบบมีปัญหาในชีวิต
จากคนที่แบบจะเสริมดวงในเรื่องของการงานแล้ว
บางคนแบบมีปัญหาในชีวิตมีอุปสรรค
ใช่ค่ะก็สามารถมาไหว้พระพุทธรูปทั้งสององค์นี้ได้

อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยเนาะมีโอกาสในช่วงวันพระใหญ่
ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เฉพาะวันมาครับบูชาถูกไหมคะ

วันพระใหญ่สามารถไปได้อยากจะหนุนดวงหรือว่าขอในเรื่องของการงงการงานก็ได้
แล้วอย่างนี้บางคนบอกว่าอยากจะถามเรื่องของเงินเงินทองทองขอให้มั่งมีศรีสุข
มีเงินทองมากมายนะคะขอให้หาโอกาสไปไหว้พระศรีวลีนะคะ
เพราะว่าพระศิวรีเนี่ยท่านถือว่าเป็นพระอรหันต์ที่เป็นเลิศในด้านของโชคลาภนั่นเอง
ถ้าสมมุติว่าใครคิดอะไรไม่ออกไปตามหน้าจอเลย
ใกล้นี่เอง พระศิวรีก็จะช่วยให้เรื่องของขอพรเกี่ยวกับการเงิน
เรื่องเงินทองโชคลาภไหลมาเทมาอะไรแบบนี้
มีโอกาสก็อย่าลืมแวะเวียนไปไหว้กันนะคะ
แล้วสำหรับการทำบุญในช่วงวันพระใหญ่
แตกต่างจากการทำบุญในวันพระเล็กวันอื่นยังไงบ้าง นะคะ
ถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสได้ทำบุญในวันพระใหญ่
ก็ถือว่าเป็นแบบเป็นสิริมงคลกับชีวิต
เพราะว่าคนโบร่ำโบราณเขาจะถือว่าการทำบุญในวันพระใหญ่

เขาเรียกว่าเป็นความเชื่อตั้งแต่แบบโบราณคนเท่าคนแก่
ถ้าสมมติว่าใครที่มีโอกาสได้ไปไหว้พระทำบุญนะคะ
ก็ต้องถามก่อนว่าอยากจะเสริมดวงในด้านไหน
เอาเป็นว่าการงานการเงินโชคลาภความรัก อะไรอีก
คือแบบนี้เขาเรียกว่าทุกด้านน้องใบตอง
อ๋อค่ะ ทุกด้านเลยค่ะหมอไก่
เอางี้เอาอย่างนี้นะคะถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าอยากจะแบบทำให้หน้าที่การงานของเรา
ก็ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง

ใช่ค่ะอย่างคุณชนะน่าจะทำไม่ได้เพราะคุณชนะอยู่ในความมืด
ใช่อยู่ในความมืดแล้วมันจะมองอะไรไม่ค่อยจะเห็น
ต้องเอาแสงสว่างเข้าช่วย
จริงแล้วคุณชนะต้องถวายดวงอาทิตย์ล่ะค่ะ
ถ้าขนาดนั้นใหญ่พอไหมคะสว่างพอไหมคะหมอไก่

จริงแล้วแสงสว่างจะช่วยในเรื่องของเกี่ยวกับการทำงานหน้าที่การงานเหรอคะ
การงานค่ะเหมือนกับว่าให้สติปัญญาของเรา
เหมือนกับสว่างสวัยเหมือนดวงไฟอะไรอย่างนี้นะคะ
เช่นในเรื่องของการถวายปัจจัยค่าไฟให้วัดนะคะ
เหมือนกับว่าเป็นการพวกเกี่ยวกับแสงสว่าง

ได้ค่ะได้หรือว่าเป็นการช่วยเหลือพวกผู้พิการทางสายตาก็ได้นะคะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าผู้พิการทางสายตาแล้วเกี่ยวอะไรกับแสงสว่าง
เพราะว่าดวงตาเราเป็นอวัยวะที่รับแสง
อ่าใช่นะคะ เหมือนเป็นการมอบแสงสว่างให้กับเขาให้เขาได้มีโอกาสได้มองเห็น

หรือว่าเป็นการทำบุญด้วยแสงสว่างทางปัญญาก็ได้

เช่นในเรื่องของการบริจาคพวกหนังสือ

เออใช่คุณชนะเขาชอบทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการให้ทุนการศึกษา

เป็นคนดีจริงนะคะ
ถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าอยากจะขอเรื่องโชคลาภ

ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าอยากจะให้ดวงชะตาดีในเรื่องของพวกโชคลาภการเงิน

เพราะว่าน้ำในทางโหรศาสตร์มันถึงเรื่องของโชคลาภ
เช่นเราอาจจะถวายน้ำปานะก็ได้

ต่อมาเนี่ยก็คือในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร

อันนี้ส่งก็จะส่งผลทำให้เรามีกินมีใช้มีเงินทองไม่ขาดมือ

การตักบาทในวันเกิดหรือว่าอะไรก็ได้
หรือว่าการตักบาทในวันพระใหญ่ก็ดี

อันนี้คือเรื่องของใครที่อยากจะเสริมดวงในเรื่องของโชคของลาบนะคะ
แล้วอย่างนี้วันมาคบูชาอย่างนี้เราต้องออกจากบ้านไปเวียนเทียนด้วยไหมคะ

จริงตามหลักเนี่ยเขาก็จะมีการเวียนเทียนกัน

แต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์อาจจะไม่ค่อยปกติไม่ค่อยเอื้อนะคะ
แล้วก็อาจจะเป็นการอยู่บ้านนี่แหละค่ะแล้วก็สวดมนต์ในช่วงกลางคืนก็ได้ผลดีเช่นกัน
ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถออกจากบ้านได้บางคนบอกไม่สะดวกอยากจะอยู่บ้าน
เปลี่ยนจากการเวียนเทียนที่รอบโบสถ์ที่วัดมาเป็นสวดมนต์อยู่บ้าน

จริงนะคะก็คือสามารถสวดมนต์ได้ตามปกติเลยนะคะ
หรือว่าถ้าสมมุติว่าใครที่แบบไม่รู้จะสวดมนต์บทไหนนะคะ
สามารถสวดคาถาชินบัญชรก็ได้เก้าจบยิ่งดีเลย
เก้าจบถ้ามีเวลาสวดไปเลยเต็มที่วันพระใหญ่
คือมันเป็นเหมือนการฝึกสมาธิไปในตัว ด้วยเนาะ จริงนะ ค่ะ
โอ้แบบนี้นี่เองนะฮะ ใช่แล้วค่ะ
นี่ก็เป็นวิธีเคล็ดลับในการทำบุญในช่วงวันพระใหญ่
ซึ่งจริงแล้วสามารถทำได้ทุกวัน

ไม่ได้บ่งบอกว่าวันนี้วันพระใหญ่จะต้องออกไปทำบุญเท่านั้นนะคะ
แต่อย่างนี้คุณผู้ชมยังมีอีกสามราศีที่ช่วงนี้
ดวงเขาเนี่ยกำลังดีมากเลยค่ะ

ดิฉันอยากจะแนะนำนะคะจริงอยากจะแนะนำทุกคนเนี่ยแหละค่ะ

เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยกำลังดีขึ้นเรื่อย
ยิ่งผ่านเดือนมีนาคมไปเมื่อไหร่

ถ้ากระด้งนะมันไม่ได้หมายถึงปีก
เอามันเหมือนบินได้ มันเป็นผีกระหัง
แล้วทำไมสามราศีนี้ถึงจะดีขึ้นในช่วงหลังจากมีนาคมค่ะ
อ่านะคะเขาเรียกว่าจะมีการย้ายของดาวพระราชสัปดี
ซึ่งจะส่งผลดีกับทั้งสามราศีนี้นะคะ
ถ้าสมมุติว่าเรายิ่งทำบุญหนุนดวงชะตา
ก็จะทำให้ดวงชะตาของเราที่กำลังจะดีอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะสามราศีนี้ก็แนะนำว่าให้ไปทำบุญในช่วงวันพระใหญ่
หรือจะเป็นวันพระเล็กหรืออะไรก็ได้ในช่วงที่เราสะดวกก็ได้ ใช่ค่ะ
ย้ำอีกทีราศีสิงศ์กุมเมทุน
แต่ราศีอื่นก็ควรไปทำบุญได้เหมือนกันนะ ใช่ค่ะ

ขอขอแนะนำว่าถ้าสมมติว่ามีโอกาสเนี่ย
ควรที่จะไปทำบุญเสริมสร้างบารมีเอาไว้เยอะ
ใช่ค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็ได้เคล็ดลับ

หรือว่าวันมาคบูชาที่จะถึงในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ
สะดวกยังไงก็แนะนำว่าอย่าลืมไปเข้าวัดทำบุญกันด้วย
วันนี้ต้องขอบคุณเคล็ดลับดีจากหมอไก่ด้วยนะคะ